คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเมื่อวานนี้นะคะ
ช่วงประมาณตีหนึ่งพื้นที่ตำรวจสนโชคชัย
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบแปดปีถูกปาดคอเสียชีวิตนะคะ
อยู่ในซอยนาคนิวาสห้าแถวเขตลาดพร้าว
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของผู้ตายก็จอดอยู่ตรงนั้นด้วย
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนขายลอตเตอรี่อยู่ในซอยนั้น
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยจับเอาไว้ได้แล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพฤติการการก่อเหตุเป็นลักษณะที่ว่า
ตัวผู้ตายกับเพื่อนรุ่นน้องเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ร้านลาบแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นร้านที่ผู้ตายทำงานอยู่

แต่ว่าผู้ตายกับเพื่อนรุ่นน้องขี่รถจักรยาน

คนขายลอตเตอรี่ก็เลยใช้มีดปาดคอเลยเนี่ยค่ะ

นั่งพนมมือท่องคาถาอะไรอยู่ก็ไม่รู้แต่ว่ารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แล้วญาติของคนก่อเหตุก็อ้างว่าคนขายลอตเตอรี่ที่ก่อเหตุ

ใช่บอกว่า ปกติ ต้อง ไปรับยาทุกเดือน มึง ไม่น่าเลย นะมึงนะ

แต่เนี่ยสองเดือนแล้วไม่ได้ไปรับยาไม่ได้กินยา
คาดว่าอาจจะเกิดอาการกำเริบ ทีนี้แหละญาติของผู้ตายก็เลยบอกว่า
โอ้โหทำไมต้องรุนแรงกันขนาดนี้อะ
ปาดคอกันเลยแล้วก็อายุแค่สิบแปดเองนะคะต้องมาเสียชีวิตนะคะ
แถวแถวลาดพร้าวนะคะเมื่อกลางดึกคืนวาน คุณแม่ของนายวิสรุตผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณแม่สนธยาอนันต์สุขอายุสี่สิบแล้วก็ญาติไปให้ปากคำเพิ่มค่ะกับทาง
ตำรวจสนโชคชัยนะคะเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีให้อายการส่งฟ้อง
แล้วก็ดำเนินคดีกับคนก่อเหตุคนก่อเหตุชื่อว่านายสุรศักดิ์
จุนเพชรอายุสามสิบเอ็ดค่ะตัวคนก่อเหตุเขาก็รับสารภาพนะคะแต่ว่า
ทางคุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเหตุการณ์มันโหดร้ายเกิน
ไปถ้ามันทะเลาะกันป้องกันตัวอะไรกันทำไมมันต้องรุนแรงขนาด
ถึงขั้นให้ตายกันแบบนี้คือปาดคอแม่ของผู้ตายบอกว่าคอ
มันจุดสำคัญแล้วอายุยังน้อยอายุแค่สิบแปดอะแล้วก็ลูก
ชายมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างถึงแม้จะอายุแค่สิบแปด
แต่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับแล้วก็ภรรยาเพิ่งเสียชีวิตไป

ก็เกิดนี่แหละเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ทำไมต้องเอาให้ถึงขนาดตาย
และจุดที่สำคัญของร่างกายด้วย

แต่ก็ไม่น่าที่จะทำกันถึงขนาดนี้

จะออกไปเอาเงินที่ร้านลาบปลาเกี่ยว
ซึ่งเป็นร้านที่นายวิสรุตผู้ตายเคยเป็นลูกจ้างทำงานอยู่ในซอยนาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด
พอไปถึงร้านเจอผู้ชายขายลอตเตอรี่เมาดื่มเบียร์อยู่ที่ร้าน
ชายขายลอตเตอรี่คนนี้ก็เดินเข้ามาคุยหาเรื่อง แล้วก็เดินออกจากร้านไป
หลังจากนั้นตัวนายวิสรุธผู้ตายกับนายยูโรเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามออกไปไปด้วยกันทั้งคู่
ไปถึงป้ายรถเมย์ใกล้ปากซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ด
ก็เจอชายขายลอตเตอรี่คนเดิม ก็เลยทะเลาะกันทีนี้
นายวิสรุธ ถูกมีดปาดคอนะคะเลือดเนี่ยพุ่งจนได้รับบาดเจ็บสาหัสอะ
แล้วก็นายยูโรบอกว่าเขาก็อยู่ด้วยกันเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่านายวิสรุธเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลเพราะว่าหมดสติ
แล้วก็ร่วงลงไปแบบนี้ค่ะร่วงลงไปจากรถจักรยานยนต์กลางถนน
ก่อนจะถึงโรงพยาบาลอะ ตำรวจจับตัวชายขายลอตเตอรี่คนก่อเหตุได้อะนะคะ
ที่ชื่อว่านายสุรศักดิ์จุนเพชรอายุสามสิบเอ็ดปีนายสุรศักดิ์เป็นชาวจังหวัดเลย จับได้ที่กลางซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ด ตอนจับได้เนี่ยนะคุณผู้ชมนายสุรศักดิ์เนี่ยนั่งขัดสมาธิพนมมือแล้วท่องคาถาอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงแต่อ้างว่าไม่คิดว่านายวิสรุธจะตาย

ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นำตัวไปขออำนาจสารอาญาฝากขังเมื่อวาน
ค้านการประกันตัวเพราะเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
กลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีนะคะ
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่า
ค่ะ ก็เลยต้องป้องกันตัวเนี่ยสีหน้าแววตาก็แบบเนี้ยเนี่ย
ทางญาติของผู้ต้องหาค่ะ ให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าปกติแล้ว
ผู้ต้องหาก็จะขายลอตเตอรี่อยู่ที่บริเวณนาคนิวาสนี่แหละ
แล้วก็ปกติต้องกลับไปรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทที่จังหวัดเลย

แต่สองเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ไปหาหมอเลยค่ะคุณภาคภูมิ

ก็เลยไม่ได้รับยาไม่ได้กินยาขาดยา
ก็เลยอาการอาจจะกำเริบนะคะ
ซึ่งตัวผู้ต้องหารักษาอาการทางประสาทมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วปกติก็มีนิสัยขี้โมโหอยู่แล้ว
ชอบทะเลาะกับคนรอบข้าง
ชอบทะเลาะกับคนข้างบ้านเป็นปกติ
แต่ว่าเวลาทะเลาะทีไรก็ไม่เคยถึงขั้น

ก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดเหตุรุนแรงที่สุด

แล้วเหตุทะเลาะจากการสืบสวนของตำรวจเนี่ยนะ
ก็คือว่าหนุ่มวัยสิบแปดที่เสียชีวิตเนี่ยนะ

ค่ะ แล้วจังหวะนั้นเนี่ย ผู้ต้องหาที่นั่งอยู่เนี่ย
เหมือนกับว่าสั่งมะนาวเพิ่มขอมะนาวเพิ่ม
แล้วผู้ตายเขาก็เลยเหมือนกับที่ทำงานเก่าเขาก็เดินเอามะนาวไปให้
แล้วก็ทะเลาะกับผู้ต้องหาเพราะว่าผู้ต้องหาบอกว่า
ทำไมมะนาวแพงจัง ทำไมขายมะนาวแพงจังอย่างนี้ ใช่
ไม่พอใจเรื่องของราคามะนาวแล้วก็เดินออกจากร้านไปค่ะ
ซึ่งมันเป็นความซวยของของคนตายจริงนะ
ใช่จังหวะไปที่ร้านที่เคยทำงานนะ
แล้วต้องมาทะเลาะกับคนคนนี้เพราะว่าเรื่องราคามะนาวแพง

ทีนี้ค่ะทางญาติของผู้ตายก็เดินทางไปรับศพนะคะ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

เพราะว่าทางครอบครัวบอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในอาการเศร้าเสียใจ

คุณแม่เนี่ยโอ้โหซึมเศร้าหนักมากเลยนะคะ
ก็ต้องนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลาดพร้าวต่อไป